ปลัดกระทรวงสาธารณสุขออกมายืนยันนะคะว่าพยาบาลวิชาชีพลูกจ้างชั่วคราวกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน อัตราจะได้รับการบรรจุครบถ้วนภายใน สาม ปีค่ะ
นอกจากนี้เตรียมเสนอคณะกรรมการด้วยนะคะในการพิจารณาเรื่องของเป้าหมายเรื่องของนโยบายในการกำหนดกำลังคนในภาครัฐในวันพรุ่งนี้ค่ะ
นายแพทย์โสภณเมฆธนปลัดกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยภายหลังการประชุมร่วมกับคณะผู้บริหารประธานเครือข่ายพยาบาลวิชาชีพลูกจ้างชั่วคราวและผู้แทนสหภาพพยาบาลแห่งประเทศไทยผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เพื่อชี้แจงและสร้างความเข้าใจกรณีการบรรจุตำแหน่งข้าราชการพยาบาลวิชาชีพโดยยืนยันว่าตัวเลขที่พยาบาลจะได้รับการบรรจุทั้งหมด
ภายในระยะเวลา สาม ปี อยู่ที่จำนวน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบสาม อัตรา ปัจจุบันมีพยาบาลที่ค้างการบรรจุอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสาม อัตรา
ซึ่งน่าจะบรรจุได้ครบเกือบหมดค่ะ
ส่วนกรณีที่มีพยาบาลบางกลุ่มยังกังวลว่าการบรรจุไม่มีความชัดเจน
เพราะยังไม่เป็นมติคณะรัฐมนตรี
ก็อยากให้พยาบาลเชื่อมั่นในรัฐบาลและกระทรวง
เนื่องจากตอนนี้คอรมอลเห็นชอบแล้ว
เหลือเพียงแค่การจัดทำรายละเอียดเท่านั้น
ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขจะทำหนังสือนะคะ
แล้วก็เสนอต่อคณะกรรมการคอปรในวันพรุ่งนี้
เพื่อให้คณะกรรมการนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
และเชื่อว่าจะมีคำสั่งอย่างเป็นทางการในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันอังคารหน้าค่ะ

และเกิดความเสียหายไปหมดทั้งข้าราชการพนักงานและลูกจ้าง

ซึ่งยังมีบางส่วนไม่เห็นด้วยก็ขอให้นึกถึงข้าราชการในส่วนอื่นๆบ้างค่ะ
ขณะที่เลขานุการเครือข่ายพยาบาลวิชาชีพลูกจ้างชั่วคราวก็บอกว่า
รู้สึกพอใจกับหลักเกณฑ์และแนวทางการบรรจุนะคะ
แต่ยังกังวลว่าจะสามารถบรรจุพยาบาลได้ครบทั้งหมดภายใน สาม ปีนี้หรือเปล่า
หากอนาคตมีการเปลี่ยนรัฐบาล หรือเปลี่ยนแปลงผู้บริหารในกระทรวงสาธารณสุข ก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะคะ
ล่าสุดค่ะเครือข่ายพยาบาลวิชาชีพภาคอีสานออกแถลงการ
กรณีการบรรจุพยาบาลเป็นข้าราชการนะคะ

ขอให้กระทรวงสาธารณสุขแสดงข้อมูล ห้า ปีย้อนหลัง ในอัตราตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพที่ต้องการ
ขอให้แก้ไขเรื่องการบรรจุข้าราชการตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพให้เป็นไปตามตำแหน่งการปฏิบัติจริง
และขอให้มีสถาบันกลางที่มีผู้แทนองค์กรวิชาชีพพยาบาลเพื่อวิเคราะห์งานและอัตรากำลังคนทางการพยาบาลและพัฒนาข้อเสนอหรือนโยบายให้รัฐบาลในการแก้ปัญหากำลังคนค่ะ